หลายคนติดตามความคืบหน้า
ตอนนี้นี่ลุ้นระทึกเลยนะคะ
สำหรับหวยอลละเวงสามสิบล้าน
ผู้สื่อข่าวของเราไปประจำการอยู่ที่กองปราบแล้ว

ใครที่ติดตามข่าวนี้ก็ยังคงเชียร์กันได้นะ
กองเชียร์ส่งไลน์เข้ามาให้กำลังใจทั้งสองฝ่าย
หรืออย่างไรคุณทัศนัย

เพราะว่าเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับหลักฐานที่มีคุณผู้ชมครับ

กับความเคลื่อนไหวของคดีหวย สามสิบ ล้านบาท

ก็มีการประชุมชุดคลี่คลายสำนวนคดี
ก็จะมีการออกหมายจับใครบ้างจะมีรายชื่อตามกระแสข่าวที่ออกมาหรือไม่
ติดตามพร้อมกันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเรา
รายงานมาจากทางด้านของกองบังคับการปราบรามเชิญเลยครับ
ค่ะผ่านไปกว่าหนึ่งชั่วโมงแล้วนะคะที่รองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ในฐานะผู้เป็นในฐานะเป็นผู้ ทำคดีหวยสามสิบล้านนี้นะคะ
ก็ได้มีการเดินทางมาที่กองบังคับการปราบรามค่ะ
เพื่อที่จะประชุมนะคะร่วมกับคณะทำงานค่ะแล้วก็ค่ะคณะคณะพนักงานสอบสวนนะคะ
เพื่อที่จะขี้คายคดีหวยสามสิบล้านบาทค่ะ
ซึ่งในครั้งนี้นะคะถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่ตำรวจนะคะได้มีการมาประชุมร่วมกันค่ะ
หลังจากที่ตำรวจกองปราบปรามนะคะได้มีการปูพรมค่ะลงพื้นที่ที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
โดยพลตำรวจตรีชาญวิมลศรีนะคะรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะ
ก็ได้มีการระบุนะคะว่าในวันนี้ค่ะจะมีการประชุมคณะทำงานแล้วก็คณะพนักงานสอบสวนที่ทำคดีนี้นะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะพยานหลักฐานก็ยังคงไม่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะแต่ว่าได้แล้วเสร็จไปแล้วกว่าร้อยละแปดสิบนะคะ
โดยในวันนี้ค่ะการประชุมนั้นจะเป็นการนำสำนวนที่พนักงานสอบสวนกว่า สี่สิบ นายนะคะ
ได้ลงพื้นที่ไปก่อนหน้านี้นั้นมาชี้แจงค่ะ
โดยล่าสุดนะคะก็ย้ำว่ายังไม่ได้มีการออกหมายจับใครนะคะแต่คดีนี้นั้นจะชัดเจนภายในสองวันนี้ค่ะ
และยังไม่ได้มีการชี้ชัดนะคะว่าลอตเตอรี่นี้เป็นของใครกันแน่
ซึ่งหากขบวนการสืบสวนสอบสวนแล้วเสร็จค่ะก็จะมีการออกหมายจับได้ในทันทีโดยไม่ต้องมีหมายเรียกนะคะ
แล้วก็คาดว่าคดีนี้นั้นจะคลี่คลายไปภายในเดือนภายในสิ้นเดือนกุมภาพันธ์นี้ค่ะ
ส่วนเรื่องคลิปเสียงการสนทนานะคะที่ได้ถูกออกมาเผยแพร่นั้นนะคะ
ก็ตอนนี้อยู่ระหว่างตรวจสอบค่ะแล้วก็ยังไม่ทราบนะคะว่าออกมาได้อย่างไรค่ะ
ซึ่งก็จะต้องมีการตรวจสอบที่มาที่ไปแล้วก็ข้อเท็จจริงนะคะ
ซึ่งขณะนี้ค่ะไม่ได้มีการกังวลใจเนื่องจากว่าไม่จำเป็นที่จะต้อง
ได้ให้การยอมรับตั้งแต่ต้นค่ะว่าเป็นบุคคลในคลิป
เดี๋ยวเรานะคะลองไปฟังเสียงของรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางกันค่ะ
ก็ไม่ทราบว่าเอามาจากไหนกัน ถ้า
ถ้าออกมาก็ต้องมันก็มีมีที่มาที่ไปและเป็นข้อเท็จจริงนะครับ
แต่ทางตำรวจดูแล้วว่ามันมันมีส่วนไหมคะ
ก็โอ้โหอย่างนี้ไม่ต้องถามผมครับ ทุกคนฟัง

นอกจากนี้นะคะพลตำรวจตรีชาญค่ะก็ยังได้ระบุด้วยนะคะว่า
ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะได้กำชับนะคะให้สอบสวนในประเด็นที่เชื่อมโยงกับพยานหลักฐานใหม่นะคะที่จะเข้ามาสู่สำนวนค่ะ
โดยการสอบสวนนะคะไม่ได้มีการตัดพยานแวดล้อมออก
แต่ได้มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณานะคะว่าส่วนไหนที่ไม่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุก็จะให้แยกออกไปค่ะ
โดยขณะนี้นะคะพยานแวดล้อมของครูปีชานั้นมีไม่เกินสิบปากเท่านั้น
ส่วนในวันพรุ่งนี้นะคะที่จะถึงกำหนดการรับทราบข้อกล่าวหาของร้อยตำรวจโทจรูญนั้นนะคะ

เนื่องจากว่าจะต้องมีการสืบพยานหลักฐานใหม่นะคะ
เนื่องจากว่าตอนนี้นั้นการสืบสวนสอบสวนอยู่ภายใต้การทำงาน
ขณะที่นายตำรวจทั้งสี่นายที่ทำคดีนะคะก็อยู่ระหว่างการสอบสวนค่ะ
โดยเน้นย้ำนะคะให้สอบสวนเพิ่มเติมในประเด็นที่เชื่อมโยงกับคดีทั้งหมด
และยืนยันนะคะว่าการสอบสวนตำรวจทั้งสี่นายนั้นไม่ได้เป็นไปอย่างเคร่งเครียดค่ะ
ส่วนจะมีตำรวจคนใดนั้นถูกออกหมายจับหรือไม่ให้รอการตรวจสอบที่ชัดเจนก่อน
ส่วนกระแสข่าวนะคะที่ว่าจะมีการย้ายผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาญจนบุรีนั้นก็ไม่เป็นความจริงค่ะ
ขอให้รอความชัดเจนจากที่ประชุมนะคะด้านพยานนะคะเช่นในแผนและนางกุ้งค่ะ
ซึ่งได้ให้การไม่ตรงกันในครั้งแรกก็จะมีการเรียกมาสอบปากคำอีกครั้งในบางประเด็นที่ยังต้องสงสัยค่ะ
โดยรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะก็ยังได้มีการแย้มก่อนที่จะขึ้นประชุมค่ะ
ว่าให้รอดูพยานหลักฐานเด็ดนะคะว่าใครนั้นนะคะเป็นผู้ที่กระทำความผิดที่ชัดเจนค่ะ
ซึ่งทางเราเองนะคะก็จะต้องจับตาดูกันต่อไปภายหลังการประชุมนะคะ
ว่าจะมีการออกหมายจับผู้ที่เกี่ยวข้องหรือว่าผู้ที่กระทำความผิดเลยหรือไม่ค่ะ
ซึ่งหากว่ามีความคืบหน้านะคะก็จะรีบรายงานกลับไปให้ทราบทันทีค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ

เพราะว่ายอมรับตั้งแต่ต้นอยู่แล้วเป็นเสียงของทั้งสองท่าน
คือแม่ค้ากับทางด้านของครูปีชา
รวมทั้งมีเรื่องของหลักฐานเด็ดที่สำคัญมากอีกหนึ่งอย่าง
เรียกว่าหมัดน็อกเลยก็ว่าได้นะคะ